แต่ว่าก่อนอื่นมาดูเรื่องนี้กันหน่อยดีกว่า
เรื่องกรณีที่ไปพบศพอยู่ในรถเก๋งจมน้ำ
แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเซลล์ขายปุ๋ย

คือตอนนี้เนี่ยทางเจ้าหน้าที่ตำรวจก็กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานอยู่
ผลทางแพทย์จะออกอีกวันสองวันนี้
น่าจะมีความชัดเจนในเรื่องนี้มากขึ้น
แต่ตอนนี้เนี่ยญาติก็เชื่อค่ะ
ว่านางสาวกลิ่นเกษรวงสิงห์หรือว่าต่อ
ที่หายไปตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายนปี ห้าเก้า เนี่ย
คือน่าจะเป็นศพอยู่ในรถนิดนี่แหละ
เพราะว่าตอนนี้คือก็ยังติดต่อไม่ได้
แล้วก็ยังมีญาติเชื่อว่าโดนฆาตกรรมอำพรางนะคะ
ทีนี้พนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรหนองโดน
จังหวัดสระบุรีก็ต้องเรียกเจ้าหน้าที่กู้ภัย
ที่ไปดำน้ำไปงมวัตถุพยาน
แล้วก็ไปเจอโครงกระดูกมาสอบปากคำเพิ่มเติม
จะได้สอบถามถึงประเด็นว่าใครเป็นผู้แจ้ง

โดยหนึ่งในเจ้าหน้าที่กู้ภัยที่ได้ลงไป

เพื่อประกอบสำนวนคดีเนี่ยนะคะ
คือทำให้มันมีความละเอียดมากขึ้น
คือเมื่อวันเสาร์เจ้าหน้าที่กู้ภัย หกเจ็ด คน
เขาดำน้ำลงไปดูอีกครั้งหนึ่งนะ
จะไปดูวัตถุพยานต่างใต้น้ำ

แล้วบอกว่ามีพบโครงกระดูกที่มันใหญ่กว่าโครงกระดูกเดิม
ซึ่งอาจจะเป็นศพของผู้ชาย

แล้วศพผู้ชายมันเกี่ยวข้องกับศพของนางสาวกลิ่นเกษรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะ
ตำรวจก็ต้องใช้เวลาในการตรวจพิสูจน์กันต่อ

เขาไปเจอโครงกระดูกไปเจอเสื้อผ้าบางส่วน
แล้วก็ไปเจอกางเกงในผู้ชายสีเขียว
ทีนี้มันเป็นประเด็นคุณผู้ชมเรื่องกางเกงในผู้ชายสีเขียวเนี่ย

ว่าเอ๊ะกางเกงในผู้ชายสีเขียวตัวนี้เลยค่ะ
จะเกี่ยวข้องกับการเสียชีวิตของนางสาวกลิ่นเกษรหรือไม่

และที่สำคัญเนี่ยคือทีมข่าวเขาก็บอกว่า
จริงนะมีชาวบ้านมาหาปลาแถวนี้บ่อย
แล้วผ่านมาแล้วสามปีก็ไม่รู้ว่ากางเกงในตัวนี้
อาจจะเป็นกางเกงในของชาวบ้านที่เขามาหาปลา

เพราะฉะนั้นจะต้องเอากางเกงในตัวนี้ค่ะ
ไปตรวจสอบแล้วก็รอผลตรวจสอบอื่นให้ชัดเจนด้วย
คืออะไรก็ตามที่เก็บขึ้นมาได้จากใต้น้ำจากใต้เลนใต้โครนเนี่ย

จะมีการลงไปงมค้นหาโครงกระดูกต่างเพิ่มหรือเปล่า
อันนี้จะต้องรอคำสั่งจากทางเจ้าหน้าที่อีกครั้งหนึ่งด้วยนะคะ
ฟังเสียงกู้ภัยค่ะ ตั้งแต่เริ่มแรกก็คือหยุดงมเพราะ
นี่ไงยังไม่มีคำสั่งให้ลงไปงมค้นหาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยนะคะ
แต่ว่าตำรวจก็มีการเดินทางไปตรวจสอบจุดที่พบรถเก๋ง
อีกรอบหนึ่งแล้วรอบที่มาดูเนี่ยค่ะคุณผู้ชมจะไปวัดระยะจากพื้นที่ริมถนน
ไปถึงจุดระดับน้ำริมตลิ่งที่พบรถคือจากการวัดระยะเนี่ยนะคะ
มีความยาวประมาณยี่สิบเก้าเมตรส่วนจุดระดับน้ำริมตลิ่ง
ไปจนถึงจุดที่พบรถรถเนี่ยมีความยาวประมาณสี่เมตร
จากข้อมูลต่างที่อ่านให้คุณผู้ชมฟังเนี่ยนะคะ
ตำรวจเขาก็จะเอาข้อมูลนี้ไปทำเป็นแผนที่
เพื่อประกอบสำนวนคดีต่อไป ทีนี้เราก็เลยไปถาม
ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งพลตำรวจโทอำพลบัวรับพร
ซึ่งท่านก็เปิดเผยถึงประเด็นว่า พบโครงกระดูกเพิ่มเติมเนี่ยนะคะ
ท่านบอกแบบนี้บอกว่าผมเนี่ยยังไม่สามารถระบุได้นะ
โครงกระดูกที่พบมันเกินหรือเปล่า
ดังนั้นจะต้องรอคำยืนยันจากแพทย์
เบื้องต้นก็คาดว่าอีกสักวันสองวันนี้ค่ะ
จะทราบผลเพราะว่าเขาจะมีการเอาโครงกระดูกที่พบเนี่ย

และอย่างไรก็ตามตำรวจตอนนี้เขาก็ทำงานกันอย่างหนักนะคะ
เร่งคลี่คลายคดีนี้เพื่อหาเบาะแสเชื่อมโยงกับผู้ที่ก่อเหตุ
ออกหมายจับให้เร็วที่สุดด้วยนะคะ ครับ